อริสัตรูของงูเขียวก็คือ

คุณจะพาไปดูการสู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย
ไกล มาก ขนลุก โอ้โหเอาน้องใบตอง ดูสิ
ไม่ดูแล้ว หวาดเสียวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยดีกว่าเอาไปดูซะหน่อย

บ้านเลขที่สามสิบสามหมู่หกตำบลบางระกำอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
พี่ระถาตะเพียนทอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลาน
เข้าจับนี่เลยค่ะงูเขียวพระอินทร์ตัวขนาดยาวหนึ่งเมตร
ที่มันกำลังต่อสู้กับตุ๊กแก่ตัวใหญ่อยู่
งูเขียวเนี่ยใช้ลำตัวมันเนี่ยนะแล้วก็หางมันเนี่ยนะ
พันรัดรอบตัวตุ๊กแกเอาไว้ทั้งรอบทั้งตัวไม่
ไม่ให้เห็นตุ๊กแกเลยมัดมิดเลย
แล้วตัวเนี่ยม้วนติดกันอยู่
ตุ๊กแกมันทำยังไงเหลือแต่ส่วนหัว
ใช้ปากงับหัวงูเขียวเอาไว้แน่นเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างนัวเนียโหรมพันลันตูกันมากเลยคุณ
กู้ภัยสาวต้องมาจับทั้งคู่
แล้วพี่รัฐาทำไง ทำไง

พี่รัฐา
พี่คาถาช่วยคลายงูกับตุ๊กแกออกจากกัน
มัดรวมกันเป็นก้อนแบบนี้คุณ

ค่อยแกะคลายมันออกจากกันทั้งงูเขียวทั้งตุ๊กแกให้มันปลอดภัยก่อน
แล้วเดี๋ยวโอ๊ยค่อยนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
พี่รัฐาพี่ทำได้ทุกอย่างจริงนะ
จริง จับงูตุ๊กแกงูเขียวงูเหลือมงูจงอางงูเห่า
หมดเลยแต่สิ่งที่ดิฉันจำได้อย่างหนึ่ง

เออใช่แกกลัวปิง

ไม่ใช่พื้นที่ธรรมชาติห่างไกลชุมชน

แล้วต้นเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน

มันจะไม่ได้ปล่อยในต้นเดียวกัน

คือต้องบอกอย่างนี้ว่างูเขียวกับตุ๊กแก

อันนี้มันอาจจะไปกินกันอยู่ในบ้านคน

มันไม่จบสักทีอะ เหมือนดูสารคดี เออจริงนะ
แต่ก่อนอื่น แต่ก่อนอื่นพี่รัฐากลับมาคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คเราก่อน จับอย่างนี้ไม่ไป